ที่ถูกว่าที่เจ้าบ่าวจะแต่งงานกันอยู่แล้วในอีกห้าวันข้างหน้า
จับกลุ่มตัวว่าที่เจ้าบ่าวคนที่ก่อเหตุได้
รับสารภาพเพราะว่าจนมุมด้วยหลักฐาน
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องขังที่ทางโรงพักนะคะ
แล้วก็ทางพ่อแม่ของผู้ต้องหาผู้ต้องหาชื่อว่าในเก่ง
ก็ไปเยี่ยมพูดคุยกันสักประมาณสิบนาที
ทางมุมของในเก่งผู้ต้องหาพ่อแม่ก็ออกมาชี้แจง
ว่าข้อมูลบางอย่างที่สื่อนำเสนอไปไม่เป็นความจริง
แต่ว่าในมุมของหมอปอก็คือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะกับเหตุการณ์นี้
ก็นำร่างของหมอปอไปประกอบพิธีทางศาสนา

บรรยากาศงานบำเพ็ญกุศลศพนางสาวนนทิชาครัวจตุรัส
หรือหมอปออายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นเจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย
อำเภอท่าแสะจังหวัดชุมพร

มีญาติมีผู้นำท้องถิ่นมีชาวบ้านไปร่วมงาน

สวดพระอภิษฐรรมศพญาติประกาศเลย
หน้าคนที่ไปร่วมงานเลยค่ะ พ่อแม่ของหมอปอเนี่ยประกาศเลยว่า
อย่างไม่มีกำหนดเบื้องต้นคือง่ายๆพูดอย่างนี้ก็คือยังไม่เผา ยังไม่เผาค่ะบำเพ็ญกุศลศพไปแบบนี้เรื่อยๆ ยังไม่เผา
แบบไม่กำหนดค่ะเพราะว่าคดียังไม่ชัดเจน
ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะนำร่างของหมอปอ
ประท้วงเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัด
ญาติชาวบ้านที่ไปร่วมงานศพก็ยกมือ
ยกมือสนับสนุนพ่อแม่และครอบครัวของหมอปอนะคะ
เราจะขนไปที่นั่นให้หมดเลยนะขนศพไปที่นั่นเลยนะคะเกิดมาทุกวันนี้ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเพราะน้องปอเราทั้งนั้นเลย นะน้องปอเราสนับสนุนนะคะ ช่วยทั้งกำลัง
กายทั้งกำลังใจทั้งทุนนะครับทุกอย่างนะคะแต่มาทำกันได้
คุณผู้ชมคะคุณแม่ของหมอปอคุณแม่สมศรีครัวจตุรัส
ก็บอกว่ายังไม่มั่นใจการดำเนินคดีของตำรวจนะคะ
คือทางครอบครัวของหมอปอเขาติดใจประเด็นเรื่องของแฟนใหม่
ของในเก่งผู้ต้องหาที่เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย
ทำไมยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไร
เรื่องต้นตอนนี้แจ้งข้อหาเฉพาะในเก่ง
แต่ตัวแฟนใหม่ของในเก่งที่เป็นกิ๊กใหม่เนี่ย

ทั้งที่เป็นคนขับรถพาไปไปรับไปส่ง
แล้วก็ในเก่งก็ให้ข้อมูลว่า
กิ๊กใหม่เนี่ยแฟนสาวคนใหม่เนี่ยเป็นคนจัดหาปืนให้

นี่เป็นข้อมูลจากในเก่งที่รับสารภาพกับตำรวจนะ
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าติดใจประเด็นนี้ล่ะค่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่กิ๊กใหม่เนี่ยจะไม่มีส่วนรู้เห็น
ส่วนทรัพย์สินของหมอปอที่หายไป
มีเงินสดซึ่งเป็นสินสอดสี่แสนบาท อืม
ทองคำน้ำหนักสิบห้าบาท
สมุดบัญชีมีเงินอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาท
ทางครอบครัวของหมอปอบอกแบบนี้เลยนะคะว่า

ในเก่งไปนอนที่บ้านนะ

ที่บ้านของหมอปอเนี่ยยังรีดผ้าให้

ขับรถไปส่งด้วยที่สำนักงานการไฟฟ้าหลังสวน
แล้วหมอปอก็ถึงขับรถของตัวเองไปทำงานต่อที่โรงพยาบาล

ทางครอบครัวหมอปอยังช่วยเหลือทุกอย่าง

เก่งกลับให้กิ๊กสาวขับรถไปฆ่าหมอปอเนี่ย

ฟังเสียงคุณแม่สมศรีค่ะ
ทำไมไม่จับทั้งสอง เขาพูดว่าเขาไม่รู้เห็น มันไม่ใช่มาด้วยกัน ถ้าคดียังอยู่แบบนี้ก็ยัง
ก็จะเก็บไว้ก่อนจนกว่าคดีจะชัดเจนทำไมไม่จับฝ่ายหญิงด้วยเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขาไม่รู้เขาไม่รู้เรื่อง แม่ไม่เชื่อตรงนี้ ไปด้วยกันไปรับไปส่งเพราะเก่งไม่มีรถ
ทีนี้ก็ต้องไปถามตำรวจล่ะค่ะ
ว่าทำไมยังไม่มีการแจ้งข้อหา
แฟนใหม่หรือว่ากิ๊กสาวของในเก่งนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ทำทุกอย่างตรงไปตรงมานะคะ
แต่ว่าการสอบสวนต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ถ้าผู้ต้องหาซึ่งก็คือในเก่ง
มีอะไรที่ไปเชื่อมโยงกับแฟนใหม่ในเรื่องของการก่อเหตุ
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีกับแฟนใหม่ของในเก่งทันที
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกันตัวให้เป็นผู้ที่เป็นพยานเท่านั้น
คือทางตำรวจบอกว่าการจะซัดทอดแฟนใหม่ซึ่งชื่อว่านางสาวนรมนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องรอดูข้อมูลพยานหลักฐานเพิ่มเติม

เป็นเพียงการสอบปากคำในเก่งผู้ต้องหา
แล้วก็เอาข้อมูลจากในเก่งมาดูว่ามันเชื่อมโยง
กับตัวนางสาวนรมนที่เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า

ก็จะมีการจับกลุ่มดำเนินคดีทันที
ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรค่ะ ไม่มีปัญหาเดี๋ยว พอ รายละเอียดเป็นพาดพิงไปถึงนั้นถ้าเป็นนั้นก็ ขออนุมัติศาลออกหมายจับไม่มีปัญหา ไม่มีอิทธิพลมากดดัน
ไม่มีปัญหาเลยเรื่องนั้นเนาะ เพราะว่าจริงๆคือทางญาติเขาเองเขาก็เขากลัวว่าจะมี อ๋อไม่มีปัญหานะ เนี่ยค่ะก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอหลักฐานก่อน
ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือที่สพสลุยนะคะ

รณชัยผู้ต้องหาคดีนี้
ค่ะทางครอบครัวของในเก่งก็คือ
คุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมที่ห้องขัง ครับ

ก็ได้เยี่ยมสักประมาณ สิบนาที สิบนาทีได้

แม่ของผู้ต้องหาก็ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าบางเรื่องที่สื่อนำเสนอไปเนี่ย
มันไม่ตรงกับความเป็นจริงในมุมของทางครอบครัวผู้ต้องหา
ลองฟังเสียงคุณแม่นะคะ เขาเสียใจทั้งกับไอ้ปอยแล้วก็กับลูกตัวเองว่าเขาคิดสั้น น่าจะปรึกษาพ่อแม่ก่อน จะตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วมันตัดอนาคตตัวเอง
แม่ของในเก่งผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันมีข่าวที่สื่อนำเสนอไป
และทางครอบครัวของเก่งได้รับความเสียหาย

แต่พ่อเนี่ยทำงานส่งเสียให้เรียน
จนเก่งก็สอบทำงานได้ด้วยตัวเอง

ก็เป็นเงินที่เก่งไปกู้ธนาคารออมสิน

ก่อนแต่งก็ไปกู้เงินสวัสดิการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

รวมแล้วกู้สองครั้งประมาณหนึ่งล้านบาท

เก่งก็บอกกับแม่กับพ่อว่า

แต่คนตายเขาก็ไม่สามารถมา

นี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างจากทาง

คือปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นว่า

ฆ่าโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน